ช่วงนี้ไปดูสถานการณ์น้ำที่จังหวัดกาญจนบุรีกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าชาวชุมชนวัดวังวิเวกาบรามที่อำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี

ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
หลังจากแม่น้ำสามประสบที่ไหลพาดผ่านสะพานมอน
มีปริมาณน้ำที่เพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลังมีฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับ
ติดตามการรายงานได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
รายงานสดมาจากพื้นที่ครับเชิญครับ
สถานการณ์ล่าสุดในช่วงเช้าที่บริเวณสะพานมอญนะครับ
หรือว่าที่อำเภอสังขระบุรีขณะนี้พบว่า
ปริมาณน้ำนั้นยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ

ก็คือบรรยากาศการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว
รวมไปถึงชาวบ้านที่ยังคงเปิดให้บริการกันตามปกตินะครับ
โดยจะเห็นว่ามีประชาชนบางกลุ่มนั้นก็มากันตั้งแต่ช่วงเช้า
เพื่อที่จะมาดูบรรยากาศอันสวยงามของสะพานมอน
ที่อยู่บริเวณทางเชื่อมระหว่างที่เขา
ชาวบ้านในพื้นที่จะเรียกว่าฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งมอนนะครับ
คือถ้าเดินข้ามไปทางฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งชุมชนวัดวังวิเวการาม
หรือที่เราเรียกว่าฝั่งมอนซึ่งบริเวณฝั่งนี้นะครับ
เห็นว่ามีบ้านเรือนของประชาชนนั้นได้รับผลกระทบ
โดยเฉพาะบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่บริเวณริมฝั่งน้ำ
จะเห็นว่าน้ำท่วมเกือบมิดหลังคาแล้วนะครับ
โดยจะเห็นในขณะนี้นะครับก็คือที่เห็นไกลไกลนั้นอยู่นั้นนะครับ
ก็คือเป็นบ้านของประชาชนที่อยู่บริเวณทางริมฝั่งน้ำนะครับ
ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ชาวบ้านส่วนใหญ่นั้นในขณะนี้
ก็ได้อบพยพไปอยู่ที่บ้านญาติหรือว่าบางคนนั้นก็ไปเช่าบ้านอยู่นะครับ
อย่างเช่นแม่ค้าที่ขายของบริเวณสะพานมอนคนนี้นะครับ
บอกว่าปริมาณน้ำนั้นได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตั้ง
ตั้งแต่ สองถึงสาม วันก่อนนะครับเพราะว่ามีมวลน้ำจำนวนมากไหลมาจาก
บริเวณเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ
มายังแม่น้ำสามประสบก็คือแม่น้ำแห่งนี้
เนื่องจากมีฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
และเธอก็บอกว่าหากฝนยังตกลงมาก็คาดว่าน้ำจะสูงเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
โดยขณะนี้นะครับบริเวณสะพานนั้นก็พบว่าเหลืออีกประมาณสักสองเมตรครึ่งนะครับ
น่าจะถึงบริเวณพื้นไม้ของสะพานนะครับ
แล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่นะครับตอนนี้ก็ยังคงไม่ได้รับผลกระทบ
มีเพียงประชาชนที่อยู่บริเวณริมฝั่งน้ำประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบ
ถูกน้ำท่วมบ้านเรือนเสียหายจนหมดครับ
ขณะนี้นะครับความจุของเขื่อนวชิราลงกรนะครับที่รับน้ำจากบริเวณนี้ก็มีความจุอยู่ที่เกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ก็ทำให้หลายฝ่ายนั้นมีความเป็นห่วงทางด้านของหัวหน้า เขื่อนวชิราลงกรณ์นั้นก็ได้ออกมายืนยันว่าตอนนี้นะครับทางเขื่อนได้มีการตรวจสอบโดยเชิญผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้ามาตรวจสอบทั้งด้านสายตาแล้วก็ใช้เครื่องมือในการวัดนะครับ
พบว่าตอนนี้ สถานการณ์ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ความแข็งแรงของเขื่อนนั้นก็ยังคงปกตินะครับ และนี่นะครับคือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะไปดูความเสียหายของบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านหลังเขานะครับ ที่ได้รับผลกระทบมากกว่าตรงบริเวณนี้นะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสะพานมอญจังหวัดกาญจนบุรีครับ